ช่วงเย็นมีกลุ่มนักเรียนโรงเรียนหนึ่งที่สกลนคร
พาพวกขึ้นท้ายรถกระบะแล้วก็บุกไป
ปลาประทัดปลาระเบิดปิงปองนะคะ
ใส่โรงเรียนของทางฝั่งคู่อริ
มันมีเสียงดังขึ้นสามสี่ครั้ง
ทั้งนักเรียนทั้งครูทั้งผู้ปกครองก็ตื่นตกใจกัน
แล้วมีข่าวลือว่ามีคนได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ด้วย

เสร็จแล้วเอาระเบิดปิงปองเอาประทัด
ไปปลาใส่โรงเรียนอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ
มีข่าวลือว่ามีคนบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
วันนี้ตำรวจออกมายืนยันแล้วนะคะว่า
ไม่มีคนบาดเจ็บนะคะจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนเย็น

ปิดโรงเรียนชั่วคราวหนึ่งวันค่ะก็คือวันนี้เขาปิดโรงเรียน
นะคะโดยให้มีการเรียนการสอนทางออนไลน์แทน
อีกโรงเรียนหนึ่งก็เช่นเดียวกันโรงเรียนธาตุนารายวิทยา

ก็ประกาศหยุดเรียนหนึ่งวันเช่นเดียวกัน
เมื่อเช้านี้ค่ะถ้าพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
ที่หน้าโรงเรียนสกลนครพัฒนาศึกษาเนี่ยก็
คือด้วยความที่เพจเนี่ยขึ้นข้อความนี้กลางเดี๋ยว
คงตัดสินใจนะคะว่าปิดเรียนก่อนหนึ่งวันแล้วกัน
เพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวดูเหตุการณ์ก่อนมันเกิดอะไรขึ้น
ก็กลางดึกก็อาจจะยังไม่มีคนได้เห็นข้อความนั้นที่โพสต์ไป
เมื่อเช้านี้เขาบอกว่าก็ยังมีผู้ปกครองบางส่วน
เดินมาส่งบุตรหลานครูเวรรอปภต้องแจ้งว่ากลับบ้านก่อน
วันนี้โรงเรียนปิดเรียนกันทางออนไลน์แทน

ส่วนอีกโรงเรียนหนึ่งคือโรงเรียนธาตุนารายวิทยา
มาช่วยดูแลความสงบเรียบร้อยเช่นเดียวกัน
ทางด้านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรสกลนคร
เชิญฝ่ายปกครองผู้บริหารทั้งสองโรงเรียนนี้
ร่วมประชุมกันเพื่อหาแนวทางแก้ปัญหา
ตอนนี้ทุกโรงพักที่สกลนคร
เขาบอกต้องมีการจัดเตรียมทำแผนเผชิญเหตุ

ตอนนี้ต้องช่วยกันดูแลบุตรหลานไม่ให้มาก่อเหตุซ้ำนะคะ

ตำรวจบอกว่าเป็นความเข้าใจผิดระหว่างบุคคล
ไม่ได้เกิดความบาดหมางระหว่างสถาบัน
และตำรวจก็ยืนยันว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
แต่ถามว่าตกใจไหมเกิดเหตุแบบนี้ที่โรงเรียน
โอ้โหมันน่าตกใจค่ะ นะคะ ครับ

ชุดสืบสวนการทำงานของตำรวจสำหรับผู้ก่อเหตุ
ชุดสืบสวนก็ติดตามตัวคนที่อยู่ในคลิปนะคะ
ที่เป็นคนขับรถกระบะสีขาวแล้วพากลุ่มนักเรียนไปก่อเหตุ
ปรากฏว่าคนขับรถคันนี้เป็นเด็กนักเรียนชั้นมสี่อายุสิบห้าปีค่ะ
แล้วรถที่เอามาใช้คือรถผู้ปกครอง
ซึ่งต่อมาผู้ปกครองก็พาเด็กนักเรียนคนนี้เข้าพบตำรวจ
แล้วบอกตำรวจบอกจะว่ากล่าวตักเตือนลูกชาย
ลูกชายรู้สำนึกผิดและรับปาก
ว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วเนี่ยพามาพบตำรวจนะคะ
นักเรียนที่ก่อเหตุก็ได้กล่าวขอโทษสังคม
แล้วบอกว่าทำไปเพราะว่าถูกยั่วยุ
และรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ ก็ขอโทษนะครับที่พาเพื่อนๆไปแบบนั้นครับก็เพื่อนชวนไปครับ แรกก็ไม่รู้ครับว่าจะเกิดแบบนี้ครับ ก็จะไม่ทำอีกแล้วครับก็จะ มีอะไรก็จะคิดก่อนครับ ก็คือว่าหนูทำผิดนะลูก เพราะว่าหนูเป็นคนขับรถพาเพื่อนไป
ก็คือจะไม่ให้ลูกจับรถแล้ว
แล้วก็คือจะให้คุณตาเพื่อนไปรับไปส่งแทนค่ะ
ก็คืออยากให้ลูกคิดให้มาก
คือถ้าเป็นอะไรมาคือพ่อแม่จะเสียใจที่สุด
แล้วด้วยความที่ผู้ก่อเหตุยังเป็นเยาวชนนะคะ

เป็นข้อตกลงระหว่างผู้ปกครองเด็กแล้วก็ตำรวจ
คือถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
ก็จะยินยอมให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย
ซึ่งตำรวจบอกว่าจะทยอยเรียกกลุ่มเด็กนักเรียนที่ก่อเหตุที่เหลือ
มาทำข้อตกลงแบบนี้เหมือนกัน
ดูแลร่วมกันนะคะตำรวจแล้วก็ผู้ปกครองด้วยนะคะ